พกพาความฝันที่จะมาชิงเงินล้าน
เพื่อใช้หนี้กับโจทย์เพลงข้อที่หนึ่ง

เลยว่าชอบ
ตั้งแต่วันแรกพบกัน
เคยอยู่คนเดียว
ขับเคี่ยวชีวิตสู้งาน
คำถามทำเพื่อใครกัน
วันนี้สวรรค์ให้เธอเกิด เพลงที่หนึ่งนะครับ
มูลค่า ห้าพันบาทนะครับ
คุณต้มจืดร้อง

ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ในเพลงแรกแบบนี้ค่ะตอนนี้คุณต้มจืดรับแล้ว
เขาบอกแล้วว่าเขามั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์

เป็นเพลงของคุณแจ็คธนพลนะครับ
หรือว่ามีฉายาคุณแจ็คธนพลคนชอบเต้น

แต่เขาเป็นคนที่ร้องเพลงเพราะมากนะครับคุณแจ๊คนี่

เป็นชุดแรกแต่งโดยครูสลาคุณวุฒิครับ

คุณแจ๊คเขาจะมีเพลงเร็ว

เขาก็เป็นนักร้องลูกทุ่งอีกคนนึงเลยนะ

ถือว่าหล่อนะคะประดับวงการเลย

ตอนนี้ผ่านได้แล้ว๑เพลงและ

เอาไปใช้หนี้แล้วคือต้องซื้ออะไรเพิ่ม

ครับก็คือเช่าที่นาเขาครับ

แล้วต้องทำที่กันแดดอะไรให้กุ้งไหม

เบามาถึงเพลงที่สอง

ที่สองนี้มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
พร้อมแล้วตั้งใจให้ดีอินโทร
เพลงที่สอง มาเลยครับ
ไม่บอกก็รู้ว่าเป็นเพลงของคุณอาชายเมืองสิงหรือเปล่า
ไม่บอกก็รู้ว่าเป็นเพลงของคุณอาชายเมืองสิงหรือเปล่า
ไม่บอกก็รู้ว่าเป็นเพลงของคุณอาชายเมืองสิง เกรงเกรงอย่างนี้เลย
โอ้ย เป็นไงครับ รู้จักแน่นอน แล้วเคยร้องไหมครับ ครับ รู้จักครับ เคยร้อง
ครับเคยร้องด้วย แล้วเป็นเพลงที่เราคิดว่าจะมาเจอเพลงนี้ไหมในราย สบายล่ะ
การของเราคือแบบซ้อมเซิร์ฟมาอย่างเงี้ย ไม่คิดว่าจะมาเจอเพลงนี้ในรายการ ไม่คิด ทำไมสีหน้าไม่มั่นใจเลยสีหน้า
แบบดูแบบเป็นกังวล ไม่ได้ร้องนาน ไม่ได้ร้องนานพี่ ไม่ได้

ไม่งั้นไม่มีเงินไปบูรณะบ่อแน่ๆนะครับ

ใช้

ไม่ใช้นะ ไม่ใช้

แต่เราก็เป็นห่วงนะฮะ
เพลงแรกยังบอกว่าไม่ค่อยมั่นใจแต่ร้องได้
พอร้องไปแล้วถึงจะบอกว่ามั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์
พี่กำนันฉันละเป็นห่วงเขาเหลือเกิน

ว่างานนี้เขาจะรอดไปได้ไหมดูเขาไม่ค่อยมั่นใจเลย
แต่เขาก็ไม่ใช้ตัวช่วยพี่กำนันว่าอย่างไรเหรอ
แม่อย่างนี้ก็แสดงว่าเขามั่นใจคงต้องปล่อยเขาละนะ
ดูพี่กำนันเหนอเป็นธรรมชาติมากเลยนะ
คนซิ่งบุรีใกล้กัน
หมายความว่าอะไรฮะ
จะมาเหน่อหรือว่าจะมาออก น้อยแนวน่ากลัวหรือว่าอะไร ฟิล์มไม่ อยู่ เป็นหนังในช่วงฟิล์มยืดพอดี ชอบอะชอบทำเสียงเล็กเมื่อกี้เนี้ย ตกลงว่าไม่ใช้ตัวช่วยเอาละครับมาดูกันเลย
ครับเพลงที่สองนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้

เฝ้าดูหัวใจ อาศัยลูกบิดแล้วรีบปิดกลแถมไม่เปิดตอน

ใจจะอยู่ข้างในสองคนกับคุณ โอ้ รัก
แต่คุณรักแต่คุณ รั

คุณ หมดใจ คุณเป๊กกี้ คุณเมาอะไร
เนี่ยฮะ เมาแอ
ในห้องห้องส่งแล้วนะฮะ คุณป๊า

นึกว่าพี่ก๊อตมาเอง

เต้นเพลินเลยอะ เต้นเพลินเลยนะฮะ

ปลุกให้คนดูแล้วก็นักดนตรีนักร้องทุกคนตื่นตัวขึ้นมา

นี่เขาร้องเป๊กก็ตื่นตัวมากเลยนะคะ

โอ้โหร้องดีเนอะพวกเราเนอะ
ถามเจ้าตัวดีกว่านะครับคุณต้มจืดคิดว่าร้องไปร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมครับ

ไม่มีผิดไม่มีสะดุดตรงไหนเด็ดขาด

อืมถ้าไม่มีเป็นอย่างนั้น คุณต้มจืดจะผ่านเพลงนี้ไปได้

สำหรับเพลงที่สองครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณต้มจืดร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ได้
ได้
เพลง
ที่สองนะครับ
ค่าหนึ่งหมื่นบาทคุณต้มจืดร้อง
และเป็นเพลงที่เราคิดว่าจะมาเจอเพลงนี้ไหมในรายการของเรา

โจทย์เพลงข้อที่สองกับเงินรางวัลหนึ่งหมื่นบาท
เมื่อได้ฟังอินโทรแล้วคุณต้มจืดถึงกับอุทานว่า
ไม่คิดว่าจะได้เจอเพลงนี้บนเวทีร้องได้ให้ล้าน
แต่ก็ถือว่าขับร้องได้ดีไม่ทำให้บรรดากองเชียร์ในห้องส่งผิดหวังเลย
ว่าแต่ว่าจะร้องถูกหรือไม่ต้องรอช่วงหน้านะครับ